น้องมะลิค่ะเด็กหญิงพาขวัญสหวง
ตอนนี้เป็นซุปเปอร์สตาร์ตัวจิ๋วของวงการบันเทิงไปแล้ว
ก็แหมเป็นลูกไม้ใต้ต้นของคุณพ่อปอทฤษฎี

ตอนนี้บอกเลยนะคุณผู้ชมพัฒนาการน้องมะลินี่ดีมาก
ออกงานแบบฉายเดียวแล้วค่ะ
ใช่มีคุณแม่ไปด้วยแต่ว่าไม่ต้องจูงกันไปแล้วนะ
นี่เดี๋ยวไปดูภาพกัน
น้องมะลิดูจะเกรงนิดนึงเนาะ ลืม
ลืมยิ้มไปหรือเปล่าลูกลูกพี่ลิค่ะ

นางแบบตัวน้อยของเรา เกร็ง นิดหน่อย ใช่ น่ารักมาก
ฉายเดี่ยวเนี่ยก็บอกแล้วว่าฉายเดี่ยวจริง

แถมยังมีท่าโพสต์แบบตะเบ๊ะด้วย
คอนเซ็ปต์กับชุดเลยมีหมวกนะคะ

ทราบหรือเปล่าว่าเบื้องหลังน้องมะลิเนี่ยนะ
แม่โบเขามีการเทรนด์มาเป็นอย่างดีด้วยนะคะ

จริงวันนี้เป็นผู้ติดตาม วันนี้เป็นงานน้องเดี่ยวครั้งแรก ตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จอย่างที่คาดหวังมาหรือเปล่า วันนี้เดิน
คนเดียวนี่งานของเขาไหวไหมคะ
โอเคไหม

อยู่แบบทำงานด้วยกันสองคนตลอด
ฝึกก่อนนอนทุกวันนะคะก็แม่โบ
ก็เต็มที่กว่าน้อง อย่างนี้พี่โบต้อง
ต้องอยู่หน้าเวทีอะ

แบบขี้อายอะเริ่มแบบเนี่ย

เริ่มที่จะมีความแบบเขินอาย

มากเดินแบบเป๊ะสุดเลย

ถ้าเกิดว่าใครติดตามพี่ลิของเราเนี่ย
จะเห็นได้ว่าลูกพี่ของเราเนี่ยเปิดเพลงปุ๊บเต้นปั๊บเด้งขึ้นมาเลย

อายเพราะว่าเริ่มโต แต่สังเกตนะหมวกใหญ่กว่าหน้านิดนึง

ก็น่ารักหวานบ้องแบ๊วไปอีกแบบหนึ่งนะคะคุณผู้ชม